ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของคนเมากันหน่อย
เมาจนจำกันไม่ได้กินเหล้าอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันสามคน
เมาหนักขนาดไหนคือกินเหล้ากันไปแล้วก็ชวนกันไปที่งานกาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
หลังจากนั้นไปตีกันในงานกาชาติ เจ้าหน้าที่ถามว่าทำไมถึงตีกันมาด้วยกันเนี่ย
จำหน้ากันไม่ได้ เออนึกว่าเป็นคู่อริไปเนี่ยนะคะ นึกว่าเป็นคู่อริ
สรุปสุดท้ายแล้วมีคนที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่อนข้างสาหัสนะ
ต้องไปที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรร้อยเอ็ดไปตรวจสอบ
จุดนี้คือหน้าทางเข้ากาชาติงานกาชาติที่เมืองร้อยเอ็ด
ได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นทะเลาะกันพอไปถึงไปเจอวัยรุ่นสองคนนี้ก่อนนะคะ
อายุน่าจะประมาณยี่สิบปีคนแรกสวมชุดสีดำอาการมึนเมามีแผลฟกช้ำที่หน้า
อีกหนึ่งคนที่มีรอยสักไม่ใส่เสื้อนอนอยู่ที่พื้นนะคะเลือดไหลออกจากปากโอ้โห
ส่วนอีกหนึ่งคนเข้ามากันสามคนนะอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บจากการชกต่อยกู้ภัย
นำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะควบคุมตัวสองคนที่ยังคงเหลืออยู่
ก็คือคนที่มีรอยสักและคนที่สวมชุดดำ
ไปพูดคุยเพิ่มเติมถึงสาเหตุการทะเลาะวิวาทที่สถานีตำรวจ
เลือดออกเยอะเหมือนกันนะเต็มถนนแบบนี้เลยนะคะ
จากการสอบถามทราบว่าชายชุดดำที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะ
ที่กำลังเอาตัวขึ้นไปบนกระบะรถแล้ว
ชื่อวัชิระชื่อเล่นอาม
อายุยี่สิบปีเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละ
ส่วนคนที่ศักดิ์แล้วก็นอนอยู่ที่พื้นไม่ได้สติเหมือนกัน
ชื่อต้องแต่ต้อง ต้องลากมาละต้องลากนะคะ มาละ ลากมาละ

ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะต้องเนี่ยนะคะ
ส่วนวัยรุ่นชายอีกหนึ่งคนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ

ชื่อว่าทงชัยอารีเอื้ออายุยี่สิบปี
คนนี้เขาก่อนที่จะมาที่จุดนี้นั่งกินเหล้าขาวด้วยกันก่อน
เมื่อสักครู่นี่โอ้โห เมาจัดเลยอะ คือไม่ไหวแล้วสอบปากคำไม่ได้พูดไม่ได้นะคะ คำพูดสิ่งที่มันจะออกมาจากปากมันจะไม่ใช่คำพูดเดี๋ยวจะถูกหน้าตำรวจ อาเจียนหน้าโรงพักเลยอะ
ตำรวจก็ต้องพาไปจัดการก่อนเนี่ยนะคะเอาเรื่องของเรื่อง
สามคนนี้กินเหล้าขาวด้วยกันต้อง ต้องคือคนที่สักลายเมื่อสักครู่ที่นั่งอาเจียนอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนของอามอามคือคนชุดดำเสื้อดำ
ชวนทงชัยซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลทงชัยนี่เป็นเพื่อนใหม่เลย
กลับมาจากกรุงเทพปีใหม่ไง ดื่มด้วยกัน
หลังจากนั้นดื่มแล้วเมาไม่ได้สติทั้งสามคนเลยแต่ชวนไปเที่ยวกาชาติกัน เออ
จู่เกิดการชกต่อยกันเอง ธงชัยซึ่งเป็นเพื่อนใหม่ได้รับบาดเจ็บ ค่ะ
เลือดอาบใบหน้าแล้วก็ล้มจมกองเลือดตัวเอง
พลเมืองดีซึ่งอยู่ในงานเขาเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายสินค้าอยู่ในนั้นแหละ
เขาก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบนะคะและควบคุมตัวสองคนที่เหลืออยู่
ไปส่งพนักงานสอบสวนแต่ว่าเนื่องจากสองคนยังอยู่ใน
การมึนเมาให้การวกไปวนมาอยู่เลยก็ทำได้แค่ให้สงบสติอารมณ์อยู่เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจนี่แหละรอให้สั่งเมาก่อน
แล้วถึงจะสอบปากคำได้เพื่อหาสาเหตุการเกิดการทะเลาะวิวาท
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเพื่อนกันเองเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นเพราะเมานี่แหละ
จนจำหน้ากันไม่ได้คิดว่าเป็นคู่อริเก่า
หรืออาจจะเป็นการพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะ เนี่ยฉลองปีใหม่นะคะ
ดูข่าวนี้ไว้จะได้แบบเผลานิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอาการนั่งกินเป็นเพื่อนกันอยู่ดี
กลายเป็นคู่อลิกันอย่างนี้ยุ่งเลย ไม่ได้นะ